วันนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคมตรงกับวันคริสต์มัสนะครับ
นี่อาจเป็นเพียงตำนานในวันคริสต์มัสของเด็ก

มีการเลี้ยงกันอยู่ของชาวบ้านที่ฟินแลนด
และปัจจุบันต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ ผู้เลี้ยงกวางเรนเดียร์ในประเทศฟินแลนด์ได้เริ่มต้นทดลองใช้งานเทคโนโลยีใหม่ในการติดตามตัวกวางเรนเดียร์ โดยสถิติจากสมาคมผู้เลี้ยงกวางเรนเดียร์ของฟินแลนด์ ระบุว่ามีกวางเรนเดียร์จำนวนกว่า ห้าพัน ตัว
กล่าโดยหมาป่าและแมวป่าทำให้มีการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อแก้ปัญหาดัง
มีชื่อย่อว่าปลคไอโอทีซึ่งมีความสามารถในการติดตามตัวกวางเรนเดียร์
มีลักษณะเป็นปลอกคอที่ติดตั้งอุปกรณ์การติดตาม
ไปยังแอปพลิเคชันบนมือถือของผู้เลี้ยง
และสามารถระบุตำแหน่งของกวางเรนเดีย

เทคโนโลยีดังกล่าวจะช่วยประหยัดทั้งเงินและเวลา

เพราะก่อนหน้านี้พวกเขาต้องเสียเวลาและจ้างคน
ตามหาตัวกวางเรนเดียของตนกว่าหนึ่งอาทิตย์เต็ม
โดยปลอกคอที่ว่านี้ยังสามารถแจ้งสัญญาณ
การมีชีวิตอยู่ของกวางตัวนั้นได้อีกด้วย

ไม่มีความเคลื่อนไหวนานเกิน สี่ ชั่วโมง
พลิเคชันบนมือถือของผู้เลี้ยง

ซึ่งหมายความว่ามีโอกาสที่กวางเรนเดีย
ได้ถูกล่าโดยหมาป่าไปแล้ว
ยังสามารถนำทางผู้เลี้ยงไปยังตำแหน่งของซาก
ที่ตายแล้ว เพื่อที่ผู้เลี้ยงจะสามารถนำข้อมูลของกวางตัวดังกล่าว ไปขอรับค่าชดเชยจากรัฐบาล เทคโนโลยีที่ว่านี้ได้รับการตอบรับที่ดี

เขาสามารถลดจำนวนการจ้างคนตามหากวางเรนเดียร์ลงได้กว่าครึ่งหนึ่ง
พัฒนาเทคโนโลยี ไอ โอ ที ระบุว่าการเลี้ยงกวางเรนเดียร์นั้นเป็นวัฒนธรรมพื้น
บ้านที่มีมาอย่างยาวนาน แต่ในวันนี้ผู้เลี้ยงกวางเรนเดียร์มีความทันสมัยมากขึ้น
เทคโนโลยีสมัยใหม่สามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง
อุตสาหกรรมการเลี้ยงกวางเรนเดียของประเทศ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน